ล่าสุดนี่จมมาอยู่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับแล้ว

มันมีอะไรที่ไม่น่าจดจำแน่นอนครับ
เมื่อวานนี้ก็จะแพ้ท่าเรือไปหนึ่งต่อสองนะครับก็ส่งผลให้เมืองทองนั้นจมมาอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง
แล้วก็แพ้เป็นเกมที่สี่ติดต่อกันในลีก
นี่คือประติศาสตร์ของสโมสรที่ไม่น่าจดจำนะครับ
หลังจากที่แพ้สี่นัดติดในเกมลีก
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะตั้งแต่เคยแพ้ราชบุรี
ก่อนหน้านี้เนี่ยเมืองทองพ่ายในเกมลีกติดต่อกันมากสุดนะครับ
ก็คือเดือนพฤษภาคมปีสองพันหกสิบก็คือแพ้สามเกม
แต่เนี่ยแพ้สี่แล้วถ้ายังจูนไม่ติดนะครับเกมที่ห้ามีโอกาสเหมือนกันนะ
โอ้โหนี่เมืองทองเพิ่งจะเปลี่ยนโค้ชมานะ ใช้โค้ชที่เป็นชาวเกาหลีนะครับคุณผู้ชมครับแล้วตามจริงๆตามสถิติของเมืองทองเวลาเปลี่ยนโค้ชเนี่ยส่วนใหญ่ผลงานจะดีขึ้น ใช่ครับ
แต่ครั้งนี้พอเปลี่ยนโค้ชแล้วโอ้โหเกมแรกในการคุมทีมในไทยลีกแพ้เลยนะฮะ
ก็ต้องติดตามนะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดนับถึงการแพ้ติดต่อกันยาวนานที่สุดของเมืองทองนะครับ
เคยแพ้นะครับถึงหกเกมติดมาแล้วเหมือนกันนะครับในเดือนพฤษภาคมปี
แต่ว่าอันนี้มันจะมีผลต่อเนื่องไงเพราะมันเป็นเกมลีกยาวเขาไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมครับก็ตามรุ้นตามเชียร์นะครับใครที่เป็นแฟนเมืองทองนะครับ
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นหรอกว่าเมืองทองจะต้องหล่นไปถึงขนาดนี้นะครับ
ที่มีคะแนนเท่ากันกับเมืองทองเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะครับ
ถ้าสุพรรณเขาอันดับเนี่ยได้คะแนนขึ้นมาเนี่ยเมืองทองก็จะจมบ๊วยเลยนะ
ใช่คือตอนนี้เมืองทองกับบ๊วยอยู่แล้วสุพรรณรองบ๊วยไงแต่ว่าคะแนนมันเท่ากันอยู่
แต่ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดสุพรรณแข่งปุ๊บแล้วมีคะแนนที่มากกว่าเนี่ยจมบ๊วยแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้มันมันจะมีโอกาสที่ขึ้นมายากเหมือนกัน แข่งน้อยกว่าไง